นิวโชว์เราเกาะติดสถานการณ์ที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ
วันที่สิบสามชีวิตติดอยู่ในถ้ำหลวง
ณวันนี้ออกมาได้แล้วสี่คนนี่คือการแถลง
อย่างเป็นทางการจากผู้บัญชาการเหตุการณ์
ก็คือท่านผู้ว่านรงศักดิ์
คนถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ที่เหลืออีกเก้าคนรอการปฏิบัติภารกิจในช่วงต่อไป
ใช่ค่ะทั้งเก้าคนที่เหลืออยู่ก็ยังรออยู่ที่จุดเดิม

หลังจากนี้จะปฏิบัติภารกิจได้ต่อไปเนี่ย
ก็ต้องรอไปอย่างน้อยคือสิบชั่วโมง
แต่ไม่เกินยี่สิบชั่วโมงหลังจากนี้
ที่ต้องรอเพราะว่าต้องเตรียมอุปกรณ์เพิ่มเติม

เพราะว่าสิ่งต่างเหล่านี้บางทีมันก็ใช้แล้วก็หมดไปเลย
จากภารกิจชุดแรกที่ช่วยมาสี่คนนะคะ
ก็มีการประชุมหารือกันในเบื้องต้นตั้งแต่เมื่อสามทุ่มที่ผ่านมา
ว่าจากภารกิจในวันนี้ทั้งหมดเนี่ย
ตกบกพร่องตรงไหนต้องเพิ่มเติมตรงไหน

และที่สำคัญก็คือตัวเลขคือสี่คนยืนยันอย่างเป็นทางการที่ออกมาได้แล้ว

และยังไม่ยืนยันว่าเป็นใครบ้าง

ท่านก็ติดตามกันต่อไปเพราะว่าแน่นอนว่าเราดีใจ

แต่เราก็ยังเป็นห่วงอีกเก้าคนที่ยังเหลืออยู่นะคะ

นายรัฐมนตรีจะเดินทางไปในพื้นที่ด้วยนะครับ
เป็นการเปิดเผยจากพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโคศกประจำสำนักนายมนตรีนะครับ
เปิดเผยว่าได้รับข้อมูลจากรองเลขาธิการนายรัฐมนตรี
สั่งการให้เตรียมเครื่องบินของกองทัพบก
เพื่อให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะคอสชเดินทางไปยังถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ก็จะเดินทางไปในเวลาประมาณสิบสี่นาฬิกานะครับ
หลังจากเสร็จภารกิจตรวจเยี่ยม
ให้กำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัย

การลงพื้นที่จังหวัดเชียงราย

เรื่องของการพาทั้งสิบสามชีวิตทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงนะครับ
รวมถึงไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ
แล้วก็ไปให้กำลังใจกับญาติของเด็กแล้วก็โค้ชทั้งสิบสามคนด้วย
เนื่องจากที่ผ่านมาได้รับฟังการรายงานของหน่วยงานต่าง
และการรายงานจากสื่อมวลชนเท่านั้น
เหนือจากภารกิจของพลเอกประยุทธ์แล้วนะครับ
ก็ยังมีกำลังใจของหลายฝ่าย
ที่ร่วมส่งกำลังใจไปให้กับทั้งสิบสามชีวิตทีมหมูป่า
ให้ออกจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย

นายชัยรัชวัฒน์เป็นการ์ตูนิสต์นะฮะ
มีการ์ตูนดังอยู่ในไทยรัฐนะครับ
ที่เป็นกรอบคอลัมป์การ์ตูนของเขานะครับ
คุณชัยรัชวัฒน์ก็ได้ส่งกำลังใจไปให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ภาครัฐและเอกชนที่อาสามาช่วยเหลือในทุกด้าน
ทำให้มองเห็นถึงความสามัคคีของคนไทยในเหตุการณ์วิกฤต
และขอขอบคุณที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่ทั้งกำลังกายและชีวิต
สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือความมีมนุษยธรรมของคนทั้งโลก
ส่งคนมาช่วยเหลือน้องทั้งสิบสามคน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยที่เสียสละ ไป ปฏิบัติหน้าที่เสียสละทั้งกำลังกายเสียสละแม้กระทั่งชีวิต
แต่สิ่งหนึ่งที่ได้นอกจาก ไปช่วยเหลือเด็กสิบสามคนแล้ว
และมนุษยธรรมเนี่ยมันเกาะเกี่ยวคนทั้งโลก
ตอนนี้กลายเป็นเมืองไทยกลายเป็นสปอร์ตไลท์ของคนทั้งโลก
แล้วก็ประเทศใหญ่ทั้งหลายเนี่ย

แต่ก็มองในแง่มนุษยธรรม
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือมา
ได้เห็นมองเห็นความสามัคคีของคนไทยนะ
จุดวิกฤตเนี่ย ก็อยากให้กำลังใจคนที่ทำงานอยู่
ขณะที่นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย

น้องทีมหมูป่าอาคาเดมี่และเจ้าหน้าที่
ที่กำลังปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือน้องออกจากถ้ำหลวงนะครับ

โดยขอให้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ปลอดภัยทุกคน
นายพุทธิพงศ์ปุณกันอดีตสสพักประชาธิปัตย์
ได้ฝากกำลังใจถึงเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ทำงานอย่างหนัก
เพื่อช่วยพาทั้งสิบสามชีวิตออกจากถ้ำหลวง
เพราะทราบว่าทุกคนปฏิบัติงานอย่างเหน็ดเหนื่อย

และคนไทยทั้งประเทศกำลังรอคอยเห็นความสำเร็จ
นำเด็กๆออกมาสู่อ้อมกอดของครอบครัวให้ได้ ก็ทราบว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเลยนะครับทั้งทหารตำรวจอาสาสมัครรวมถึงพี่น้องประชาชน
ให้กำลังใจแล้วก็ทำงานกันอย่างหนักเพื่อจะช่วย ชีวิตของน้องทั้งสามสิบสามคนนะครับ ก็อยากจะให้กำลังใจทุกท่านให้มีกำลังต่อสู้ต่อไป
ทราบว่าก็คงมีความเหนื่อยล้าอยู่มาก
เพราะว่าทำงานกันตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวันนี้ก็หลายวันมาก

แล้วก็อยากให้ทราบว่าทุกคนในประเทศไทยจริง

แล้วก็เฝ้ารอวันที่เราจะทำงานให้ประสบความสำเร็จแล้วเอาน้อง
กลับมาอยู่ในอ้อมกอดของคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างปลอดภัย